ห้าวันแล้วนะครับที่พระประมูลมาธาหรือว่าพระน็อตนะฮะอายุก็ประมาณหกสิบปีนะครับ
ซึ่งเพิ่งบวชได้แค่หนึ่งวันนะครับที่วัดโพธิญาณจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
แล้วก็หายตัวไปอย่างเป็นปริศนา วันนี้วันที่ห้าแล้วยังหาไม่เจอนะฮะ
วัดโพธิญาณหรือวัดเกาะเค็ดอยู่ที่ตำบลหนองโพรงอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี
หายไปจากวัดตั้งแต่ยี่สิบสี่มิถุนายนตอนเช้ามืดเลยตอนจะออกบินทบาทแล้วหากันไม่เจอ
วันก่อนหน้านั้นวันหนึ่งยี่สิบสามมิถุนายนมาบวช ค่ะ
ญาติบอกมาบวชเถอะเพราะว่าไปรับจ้างไถที่มาแล้วเป็นที่ป่าช้าเก่าของวัดอีกแห่งหนึ่ง
อืมปรากฏว่าไปเจอจอมปลวกเจอต้นตะเคียนไถไปก็บ่นไปด่าไปเพราะมันไถยากเหลือเกิน
ญาติบางคนบอกว่าถึงขั้นไปปัสสาวะรถจอมปลวกด้วยอะเนี่ยฮะ
พอกลับมาที่บ้านเนี่ยโอ้โห ไม่ใช่แค่ตัวเองอะ
ภรรยงภรรยาก็ได้ยินได้กลิ่นเหมือนกับกลิ่นศพตามมา
มันมีอากงอาการแปลกก็เลยให้มาบวช
แต่พระที่วัดที่มาบวชก็บอกว่าไม่จริงหรอก
ถงอาถรรพ์เพราะพระประมูลเองก็บอกตั้งแต่มาเลยบอกไม่อยากบวช
อืมอยากจะศึกอ่าเจ้าอาวาสหรือว่าพระที่อยู่ด้วยกันก็บอกว่า
เอาสักเจ็ดวันนะหลวงพี่แต่ปรากฏเช้าวันรุ่งขึ้นหายไปเลยครับ
ก็มีแค่หลักฐานจากภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณร้านขายของชำ
ปากซอยเข้าวัดนะฮะตอนช่วงสัก เกือบเกือบเที่ยงคืนเห็นจักรยานยนต์คันหนึ่งขี่เข้ามา
แล้วตีหนึ่งตีสองจักรยานยนต์คันนี้ก็ขี่กลับออกไป
แต่ภาพมันไม่ชัดมากค่ะแต่มันก็ดูเหมือนว่าจะมีคนซ้อนท้ายไปหรือเปล่านะครับ
ความคืบหน้าวันนี้คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่ปราจีนบุรีนะครับ
ไปที่วัดโพธิญาณวัดที่พระประมูลบวชแล้วก็หายไป
ญาติญาติของพระประมูลก็ยังมาเฝ้ากันอยู่ที่วัดก็ยังรอกันอยู่นะครับ
ไม่ยอท้อมากันทุกวันญาติญาติบอกกับทีมข่าวของเราบอกว่า
ทำทุกทางแล้วไปมาทุกที่แล้วที่พระประมูลน่าจะไปแต่ก็ยังไม่เจอ
ระหว่างที่ทางญาติและเจ้าวาด นำของไหว้กับทูบเทียนไปไหว้
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยโดนบันดาลให้เจอพระประมูล
มีโทรศัพท์โทรมาหาญาติพระประมูลนะครับบอกว่ามีคนเลี้ยงวัว
ไปเจอคนคล้ายพระประมูลอยู่ที่วัดสะข่อยในอำเภอศรีมหาโพธินี่แหละ
ญาติก็เลยรีบขับรถไปดูพอไปถึงไปสอบถามพระที่อยู่ที่วัดสะข่อย
ญาติต้องผิดหวังฮะเพราะว่าพระลูกวัดที่วัดสะคอยบอกว่า
ไม่เห็นครับ ไม่เห็นใครที่คล้ายพระประมูลมาเลยนะ
ก็เลยไม่รู้ว่าใครโทรมาแจ้ง ต่อมาชาวบ้านที่อยู่ที่บริเวณแถวนั้น
ก็แนะนำญาติญาติบอกว่าเออแถวนี้มีร่างทรงชื่อว่ายายนวย
อยู่ไม่ไกลจากวัดมากนักคนแถวนี้นับถือมาก
สามารถส่องน้ำมนต์ในขันได้ ดูให้ได้แน่ว่าพระประมูลตอนนี้เป็นยังไง
อันนี้เป็นความเชื่อของชาวบ้านแถวนั้นนะครับ ญาติของพระประมูลก็เลยไปครับ
คุณนฤทธบุญนิ่มก็ตามไปด้วยนะไปหาร่างทรงคนนี้
ร่างทรงคนนี้ลองนั่งสมาธิ สื่อสารกับคนที่พาตัวพระประมูลไป
โดยบอกว่าตัวพระประมูลนั้นยังมีชีวิตอยู่ยังไม่ตาย
พระประมูลกำลังเดินหลงอยู่ในเมืองลับแหล่
ยังหาทางออกมาไม่ได้เนื่องจากผีนางตะเคียนบังเอาไว้
แล้วต้องเอาชีวิตของพระประมูลไปอยู่ด้วย จะเอาชีวิตเนื่องจากโกรธ
ที่พระประมูลไปถ่ายที่แล้วไปทำลายบ้านของนางตะเคียน
ค่ะ ตรงที่ป่าช้าของอีกวัดหนึ่งอะ ร่างทรงบอกว่าตอนนี้ผีเจ้าแม่นางตะเคียนนะ
โกรธมากไม่ยอมอย่างเดียวจะเอาชีวิตพระประมูลให้ได้ซึ่งร่างทรงยายนวยเนี่ยได้ต่อรองให้
แล้วว่าอยากได้อะไรให้ไปเข้าฝันญาติญาติของพระประมูลเดี๋ยวภายในเที่ยงคืนตีหนึ่งของคืนนี้
ซึ่งคนคนนั้นต้องเป็นคนดีมีศิลธรรม และครอบครัวต้องไม่ใจร้อน
ตอนนี้เจ้าแม่นางตะเคียนแค่ต้องการจะสั่งสอนพระประมูลให้เข็ด
คาดว่าอีกสักสองสามวันเนี่ยเดี๋ยวน่าจะกลับมา ค่ะ
จะเอาอะไร หืม ขอ
ชีวิตเขาไม่รู้เขาไม่เห็นถ้าเขารู้เขาไม่ทำ
รู้แล้วว่าตัดแข้งตัดขานะขอเชิญ จะคืนให้เขาไหม
ถ้าคืนจะขึ้นมาให้สวย ให้ไหม?

ขอสินะ พูดง่ายๆ คนสวย นี่ไม่กลับมาเลยใช่ไหม
ยังค่ะ ห้าวัน ห้าวันนี้ เขายังอยู่ยังไม่ตายหรอก
ยายอยู่ไหน อยู่ไกลไหม เขาลงเมืองลับแล
เข้าทางนี้ พอย้อนออกทางนี้ หลงกลับไม่ได้
พระลับแล เขายังมีชีวิตอยู่ยังไม่ตาย ไม่ต้องไปตาม
เขาจะมาเองอย่างนั้น เออเดี๋ยวเขาจำทางได้แล้วมาเอง
วันยาย มันจะกำหนดให้ไม่ได้หรอกเพราะเขากำลังหาทางอยู่ อืม
อืมนี่ค่ะทีนี้ร่างทรงก็บอกว่าเรื่องของเมืองลับแลครับ
มีความเกี่ยวเนื่องกับตำนานหลุมเมืองโบราณ สถานที่ทางประวัติศาสตร์
ในอำเภอศรีมหาโพธิเชื่อมโยงกับเมืองลับแลหมดทุกที่
เดี๋ยวเราจะขยายผลตามไปนะว่าตำนานหลุมเมืองโบราณเนี่ยคือตรงไหนยังไง
แต่ว่าทีนี้ค่ะทางญาติของพระประมูลบอกว่าพอร่างทรงบอกแบบนี้
เชื่อนะคะเพราะว่านี่ไม่ใช่ร่างทรงแรกนะคะ
เขาไปดูร่างทรงอื่นอื่นมาแล้วด้วยแล้วร่างทรงนี้รวมถึงร่างทรงอื่นอื่น
พูดเหมือนกันเลยว่าผีนางตะเคียนเป็นคนที่พาพระประมูลเข้าเมืองลับแลไป
เพราะโกรธที่พระประมูลทำลายต่อไม้ที่เป็นที่อยู่ของผีเจ้าแม่ตะเคียน
เจ้าแม่ตะเคียนนะคะ เหมือนไปดูที่ไหนก็จะพูดเหมือนกันทุกที่ค่ะ
คือเขาพูดประมาณทำนองยังไงบ้าง ทำนองว่าไปทำร้ายพื้นที่ของแม่ตะเคียนอยู่
เหมือนว่าไปไถไปดันที่ของเขาที่เขาอยู่แล้วเราไม่รู้เราก็ไปทำ
แบบเหมือนละเลยพื้นที่เขาอยู่อะค่ะไปดูหลายที่อะค่ะประมาณ
ประมาณว่าไปดูมาก็ห้าหกที่ที่แน่ก็เขาก็พูดเหมือนกันค่ะ
เขาจะพูดเหมือนกันหมดว่าเหมือนเจ้าแม่ตะเคียนบังไว้ไม่ให้ใครเห็น
ทีนี้ทีมข่าวของเราไปเลยค่ะที่หลุมเมืองโบราณที่ร่างทรงบอก
อืม ซอยเทศบาลสิบอำเภอศรีมหาโพธิ์ หลุมเมืองนี้เป็นสถานที่เก่าแก่และแปลกมากนะคะ
เนี่ยเหรอฮะ มีหลุมแบบนี้หลายหลุมคุณภาคภูมิ อ่า
แล้วแต่ละหลุมลึกไม่เท่ากัน ถูกเจาะลึกลงไปในพื้นศิลาแรงธรรมชาติ
อยู่ห่างกันประมาณเมตรหนึ่งกรมศิลปากรดูแลอยู่นะคะหลุมตรงเนี้ยครับ
ไม่มีใครรู้ว่าหลุมทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในสมัยไหน ทำไว้เพื่ออะไร
แต่มันเป็นหลายหลุมแบบนี้เลย คือถ้าลงไปเนี่ยคือเมืองลับแล
เขาก็เลยว่ากันว่าเป็นตำนานว่าหลุมเหล่านี้
น่าจะเกี่ยวข้องกับที่ร่างทรงบอกว่าพาไปที่เมืองลับแลไง
ทีมข่าวก็เลยคุยกับนางมาลีอ่อนจันทร์อายุหกสิบห้า
ชาวบ้านที่อยู่ตรงนี้มาตั้งแต่เกิดก็เล่าว่าเมืองลับแลในอำเภอศรีมหาโพธิในอดีตมีจริง
ครับแต่ปัจจุบันความเชื่อนี้จางหายไปหมดแล้ว
ส่วนตัวคิดว่าหลุมเมืองโบราณนี้ไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับพระประมูลที่หายไปหรอก
เพราะว่าตั้งแต่เกิดมาไม่เคยได้ยินข่าวคนหายตัวปริศนาเลยนะ
เมืองลับแลมันต้องฝั่งโน้น ฝั่งโน้นนะเขาเรียกเมืองลับแล
แต่ก็คือโซนเดียวกัน คนแก่เขาเล่ามาว่า เข้าไปในนั้นน่ะ
เข้าไปแล้วก็หลงอยู่นั้นนะเป็นเมืองลับแลมีผู้หญิงมีอะไรอยู่
ตั้งแต่เราเกิดมาเคยได้ยินคนหายไปในพื้นที่อำเภอศรีมหาโพธิ์บ้างไหมครับ?
ไม่มีนะไม่มีหรอกอย่างนั้นไม่มีไม่เห็นใครหายไปยังไงก็อยู่เหมือนเดิม
แต่วันพระวันอะไรเงี้ยเขาจะได้ยินตะพาด พิพาทและตะโพนอะไรเนี่ยวันพระนะ เขาได้ยิน
ได้ยินเนี้ยได้ยินเสียงอะ ไปเล่นดนตรีเล่นอะไรอยู่
เราคิดว่ามันน่าจะเกี่ยวข้องกับ อ่า การที่เมืองพื้นที่เนี้ยเป็นเมืองลับแลไหม ไม่หรอก
พระองค์นั้นก็ไม่เคยมาทางนี้
อ่าไม่เคยเห็นแต่เคยได้ยินเสียงค่ะพวกเสียงปี่เสียงกลองอะไรออกมา
เออแล้วคุณนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเรากลับมาหรือยังไง

ผมโทรไปก็ไม่รับสายไลน์ไปก็ไม่ยอมตอบเนี่ยแม่
กลัวหายไปในเมืองรับแลอีกคนเหรอ อ่าเป็นความเชื่อนะเป็นความเชื่อนะครับ
ทีนี้ไปดูทางหลักของนิติวิทยาศาสตร์หน่อยนะครับ
ในการติดตามหาตัวนะครับคดีนี้การหายตัวของพระประมูลอยู่ที่สพศรีมหาโพธินะครับ
ตำรวจบอกความคืบหน้าว่าตอนนี้กำลังอยู่ในระหว่างการแกะรอยภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ
เพื่อให้ชุดสืบสวนเนี่ยลงพื้นที่ติดตามหาตัวพร้อมกับเช็คสัญญาณโทรศัพท์
ว่าสุดท้ายที่ได้ใช้โทรศัพท์เนี่ยพระประมูลเนี่ย
ก่อนจะปิดโทรศัพท์เนี่ยไปใช้อยู่ตรงจุดไหนยังไง
แต่ว่ามีภาพเดียวฮะกล้องวงจรปิดภาพเดียวที่พอจะเป็นเบาะแสได้
ซึ่งมันไม่ชัดเท่าไหร่ค่ะแต่ตำรวจคาดว่าต้องมีคนมารับพระประมูลไปนั่นแหละ
เพราะได้บอกกับพระที่วัดบอกกับเจ้าวาดว่าอยากจะศึก
ใช่แล้วก็เหมือนกับเอาข้าวของบางอย่างออกไปด้วยนะคะของใช้ส่วนตัวอะไรแบบนี้
ใช่แล้วก็ไปแล้วก็คงจะแบบไม่อยากเจอใครไม่อยากบวชอะไรอย่างนี้
ก็อาจจะเก็บตัวอยู่ นะ ก็ขอให้ปลอดภัยกันแล้วกัน ครับ ค่ะ นะคะ